ช่วงนี้เรามาตรวจสอบคลิปข่าวในโลกโซเชียลกันหน่อย
ล่าสุดมีการแชร์คลิปหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นเขาว่ากันว่าเป็นชายครึ่งท่อนมากับพักพวก

ชกต่อยพ่อค้าขายไอศครีม
ดั้งหักต่อหน้านักเรียนที่โรงเรียนแถวจังหวัดจันทบุรี
เหตุผลเพียงเพราะว่าไปถอยรถแล้วก็ไปชนกัน

คือภรรยาเนี่ยเขาถ่ายไว้ถ่ายเลย

เห็นคนใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ยท่อนล่างใส่กางเกงกากีก็คือเป็นกางเกงของตำรวจ นะฮะ
นักเรียนยังคงเดินไปเดินมาต่อหน้าผู้คนมากมาย
ของรบกวนพื้นที่ระหว่างคนมีสีกับประชาชนทำกินคุณคิดว่าทำถูกหรือเปล่า
ซึ่งเหตุเกิดโรงเรียนช่วงเย็นของวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา
โดยกลุ่มชายชะกันมาสามคนคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าเสื้อน้ำเงินเนี่ยแต่งกายคล้ายกับตำรวจเป็นสวมชุดครึ่งท่อนนะครับ
มีการพูดคุยด่าทอกันไปมากับชายที่ขายไอศครีมเสื้อน้ำตาล
ก่อนจะมีการชกต่อยชุลมุนกันขึ้นในโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสอง
ท่ามกลางสายตาของเด็กนักเรียนจำนวนมากเพราะว่าเป็นช่วงของเลิกเรียนพอดี
หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานา
ถึงความไม่เหมาะสมโดยเฉพาะคนที่ไปทำร้ายคู่กรณีตามที่ปรากฏเป็นภาพในคลิปนี่แหละครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับผู้เสียหาย
ก็คือนายยงยศโกสุมอายุ สามสิบเจ็ด ปี อาชีพก็คือพ่อค้าขายไอศครีมนะคะ
พบสภาพนายยงยุทธถูกชกหน้ามีบาดแผลฟกช้ำรอบตาทั้งสองข้าง
ั้งจมูกก็แตกจากการถูกทำร้ายค่ะ
นายยงยศเล่าว่าสาเหตุก็เกิดจากครูหญิงสาวคนหนึ่งถอยรถยนต์ไปชนรถจักรยานยนต์ของตัวเองล้ม
จากนั้นก็เลยทวงถามความรับผิดชอบ แต่ทางครูสาวบอกว่าจะให้สามีมาพูดคุยแทน
จากนั้นสามีของครูสาวแล้วก็พวกอีกสองคนมาพูดคุยด้วยอารมณ์โกรธแค้น
และหนึ่งในนั้นก็ลงมือชกต่อยตัวเองจนล้มคว่ำไป
โดยคนที่แต่งตัวคล้ายตำรวจเนี่ยก็ยืนดูอย่างเดียวไม่ได้มีการเข้ามาห้ามปรามแต่อย่างใดนะคะ

แต่ก็ไปทำร้ายประชาชนซึ่งเป็นพ่อค้าขายไอศครีมคุณผู้ชมนะฮะ
ตัวเองและครอบครัวยืนยันจะเอาเรื่องคู่กรณีให้ถึงที่สุด
คู่กรณีจะมาด้วยกันกับตำรวจนายนี้ก็ตาม

แล้วก็รู้มาว่าชายที่แต่งกายครึ่งท่อนคนนั้น
เป็นตำรวจสังกัดสำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดจันทบุรีนี่เอง
ซึ่งก็ถือว่าตำรวจทำร้ายประชาชนเหมือนกัน
โอ้โหใบหน้าของคนถูกชกนี่โหยับทีเดียวนะ
ค่ะก็เดี๋ยวตรวจสอบถ้าเป็นไปตามที่เขาอ้างว่าเป็นตำรวจจริง
เดี๋ยวก็คงต้องมีการตรวจสอบจากทางต้นสังกัดด้วยนะคะ